เสียชีวิตกันมาเยอะนะฮะ ล่าสุดวันนี้ครับ ใช่ค่ะ
ที่พิจิตรช่วงเย็นที่ผ่านมาครับที่เกิดเหตุนะฮะ
เป็นโรงงานผลิตพลุดอกไม้ไฟที่บ้านหัวทศตำบล
หนองย่าไซนี่ฮะ ตำรวจก็ต้องมานะฮะสพสากเหล็กนะครับ
รถดับเพลิงก็ต้องมานะครับเพราะว่ามีโรงงานที่ผลิตพลุระเบิดนะฮะ
เพลิงลุกลามไหม้บ้านเรือนของพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยเสียหายไปสามหลังนะครับ
สุดท้ายพอควบคุมเพลิงได้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูสภาพพื้นที่นะฮะ
คือวอดหมดเลยนะฮะระเบิดตู้มแหลกเป็นจุนเลยนะครับ
มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสี่ศพนะครับเป็นคนงานผู้ชายที่จ้างมาทำพลุสามศพ
มีนายเกรียงไกรนายประดิษฐ์แล้วก็นายสมทรงอีกศพหนึ่งเป็นลูกชายเจ้าของโรงงานนะครับ
ชื่อนายศิวกรแม่เนี่ยเป็นเจ้าของโรงงานอายุแปดสิบเอ็ด
นี่ยังหาไม่เจอนะฮะไม่รู้ว่าเจ้าของโรงงานวัยแปดสิบเอ็ดเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ
บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านของนายทวีศักดิ์นะคะเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว
นายประเสริฐน้องชายก็เลยใช้บ้านหลังนี้เป็นโรงงานประกอบพลุแบบลูกบอล
ทำมาสี่ห้าเดือนค่ะมีลูกจ้างสามคนค่ะ
ตอนนี้ลูกจ้างทั้งสามคนเสียชีวิตหมดเลยจากเหตุการณ์นี้ อยู่ระหว่างหาสาเหตุค่ะ
ไม่รู้ว่าคุณแม่เนี่ยที่อายุแปดสิบเอ็ดไม่รู้ว่า จะ จะไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงหรือว่ายังหาไม่เจอในที่เกิดเหตุก็ไม่รู้นะ ฮะ หายไป ไหน นะ คะ